ซึ่งการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ยืดเยื้อยาวนานมากว่า สิบสอง ปีนะครับ
ในที่สุดรัฐบาลคอสชก็มีแนวคิด
จะจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้าหรือว่าคณะรัฐมนตรีส่วนหน้า

เพื่อให้มีอำนาจในการตัดสินใจได้อย่างฉับไวมากยิ่งขึ้น
เราจะไปติดตามโครงสร้างและคุณสมบัติของผู้ที่จะมาทำหน้าที่นี้

คณะรัฐมนตรีส่วนหน้าคือแนวคิดที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลึกแนวคิดผลักดันการแก้ไขปัญหา สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจัง
หลังสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้เริ่มหวนกลับมารุนแรงอีกครั้ง
ความต้องการให้พื้นที่สงบจึงมีความจำเป็น
ที่จะต้องจัดตั้งคณะรัฐมนตรีส่วนหน้าแก้ไขปัญหาให้อย่างรวดเร็ว
และทำให้นายกรัฐมนตรีตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
โครงสร้างของคณะรัฐมนตรีส่วนหน้าจะมีสิบคน
ซึ่งจะประกอบด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ

มีความรู้ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นอย่างดี
ทั้งตำรวจทหารอดีตข้าราชการประจำ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้

จะต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์การทำงานในพื้นที่
และคาดว่าจะมีรายชื่อของอดีตแม่ทัพภาคที่สี่เข้าร่วมด้วย

เน้นเพื่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

และสามารถเสร็จสิ้นกระบวนการในพื้นที่ได้
เพราะที่ผ่านมายังคงมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจ

ระหว่างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า
กับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.
ซึ่งตามกฎหมายของสองหน่วยงานนี้

แต่ยังมีปัญหาเรื่องการตัดสินใจขั้นสุดท้าย

แต่ว่าสิ่งที่เรามองตอนนี้ก็คือเรื่องทางปฏิบัติ
การปฏิบัติการที่ยังไม่มีการประสานงานกัน

ว่า ท่านรองรัฐมนตรีมีความเป็นกังวลว่า
กล้องวงจรปิดในพื้นที่เนี่ยมันหลายระบบเกินไป

และจะมีฐานข้อมูลจะมีคนมานั่งวิเคราะห์ข้อมูล
แต่ไม่ใช่เป็นคณะรัฐมนตรีที่สั่งในเชิงนโยบายนะครับ
เพราะว่าในเชิงนโยบายนี้สั่งจากกรุงเทพมหานคร

เมื่อตกลงจะเชื่อมระบบกล้องวงจรปิดเข้าไว้ด้วยกันแล้ว
ปรากฏว่าในพื้นที่เนี่ยไม่มีเจ้าภาพจริงๆนะครับ
กรมนสปตก็จะมีระบบของตัวเอง
นั้นเจ้าภาพกลางที่จะทำตรงนี้นะครับ
ก็จะเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้งานของ ยี่สิบสอง กระทรวง ห้าสิบห้า หน่วยงานหลัก
และที่สำคัญร่วมกับภาคประชาสังคมอีกเป็นร้อยภาคประชาสังคมนะครับจะ

แล้วก็มีอำนาจเพียงพอที่จะบริหารจัดการแก้ไขปัญหารายวันได้
คณะรัฐมนตรีส่วนหน้าจะมีลักษณะคล้ายกับโมเดลของนายถาวรเสนเนียมหรือคปต.
แต่คณะรัฐมนตรีส่วนหน้าจะมีอำนาจมาก
และตัดสินใจให้จบในพื้นที่ทั้งหมด

และโมเดลนี้จะถูกบรรจุไว้ในยุทธศาสตร์ของชาติ
เพื่อให้รัฐบาลที่จะเข้ามาบริหารงานต่อสามารถสารงานต่อได้

ซึ่งคาดหวังว่าการแก้ไขปัญหาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ยืดเยื้อยาวนานกว่า สิบสอง ปี
จะค่อยยุติลงด้วยแนวคิดการจัดตั้งรัฐบาลส่วนหน้า
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน